ไม่ว่าจะเป็นการก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกจากการคว้าแชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์สาม
รายการติดต่อกันหรือมรสุมนะคะที่ถูกกล่าวหาว่าใช้สารกระตุ้น
จนเกือบพลาดไปแข่งขันโอลิมปิกเกมที่บราซิลค่ะ
ส่วนในปี สองพันสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ

เจอทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายในปีเดียวกัน
สำหรับน้องเมรัชนกอินทนนท์
ในช่วงต้นปีสามารถสร้างประวัติศาสตร์
เป็นนักแบตมินตันหญิงเดี่ยวคนแรก
รายการติดต่อกันในสามสัปดาห์
ทำให้พังงาดขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกอย่างยิ่งใหญ่
เป็นเงื่อนไขที่คุณพ่อของน้องเมย์
นายวินัชชัยอินทนนท์ตั้งเอาไว้
ถ้าเป็นแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามสมัยติด
จะไฟเขียวให้คบหากับตะวันปัณวิทย์ทองน่วมได้
ปัจจุบันทั้งคู่ก็โชว์ความหวานอยู่เป็นประจำผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
เข้าสู่ช่วงปลายปีน้องเมรัชนกต้องเจอกับอุปสรรคชีวิต
หลังถูกตรวจพบใช้สารกระตุ้น
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน

โดยสารที่พบคาดว่าจะเป็นตัวยาสเตียรอยด์ที่รับการรักษาเข่า
ทำให้เสี่ยงที่จะพลาดไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิล
พิจารณาให้รัชนกอินทนนท์พ้นข้อกล่าวหา
เพราะคณะกรรมการไต่สวนเห็นว่า
การฉีดสารนี้ทางเส้นเอ็นเป็นการรักษา
ไม่ใช่เป็นการใช้สารต้องห้ามเพื่อการโดป
แต่น่าเสียดายที่เธอต้องตกรอบ สิบหก คนสุดท้าย
โดยการแพ้อากาเนยามากูชิ
มือสิบสองของโลกจากญี่ปุ่นศูนย์ต่อสองเกม
ขณะที่ผลงานส่งท้ายปีศึกดูไบเวิลด์ซูเปอร์ซีรีส์ไฟนอลส์
ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งเหมือนต้นปีได้
ต้องตกรอบแรกไปในที่สุด
ซึ่งเธอเองยอมรับว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่มีปัญหาหลายเรื่อง

ที่จะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้อีกครั้ง
จริงๆก็รู้สึกเสียใจกับการที่บางทีเราไม่ได้ลงแข่งแล้วก็ ในเรื่องระดับ คะแนน World Ranking อย่างเงี้ยค่ะคือก็มีปัญหาตรงที่ว่าเราก็อาจจะตกลงมาหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเราจะรู้สึกท้อหรือรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะคะคิดว่ามันเป็นเกมการกีฬาก็คือนักกีฬาก็คิดว่าแบบมันก็ต้องมีอาการบาดเจ็บบ้างสำหรับปีหน้าก็น่าจะมีอย่างชิงแชมป์โลกหรือรายการอะไรที่ใหญ่ๆก็เมย์ก็จะพยายาม

ก็จะพยายามทำให้ได้แล้วก็คว้าแชมป์ให้ได้ค่ะ
ส่วนแบดมินตันชายสองธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข
สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักตบลูกขนไก่ไทยคนแรก
ที่คว้าแชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์บนแผ่นดินยุโรป

รับไม้ต่อจากซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะ

สาเหตุมาจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าเรื้อรัง
รวมถึงต้องการมีเวลาส่วนตัว
ปิดตำนานชายเดี่ยวอย่างยิ่งใหญ่
หลังรับใช้ชาติมา สิบแปด ปี
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน